ที่สมุทรปราการพระประแดงนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงสี่โมงกว่าเกือบห้าโมงที่ผ่านมานี่เอง
นี่พายุงวงช้าง เห็นไหมฮะ ค่ะ
คือพัดมาน่ากลัวมาก นี่ครับ
เดี๋ยวดูคลิปที่ประชาชนที่อยู่ในระแวกนี้อัดคลิปไว้หน่อยนะครับ
นี่ค่ะคืออยู่หน้าบ้านตรงนี้นี่เอง
ใช่ค่ะคือเธอบอกไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยในชีวิต

กลัวมันจะพัดเข้ามาทางบ้านนี่ฮะ
ทีนะฮะแต่เป็นห้านาทีที่แบบโอ้โหใจคอทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ ซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบหกเขตพระประแดงที่สมุทรปราการนะครับทุกผู้ชม
ตรงจุดพายุหมุนตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดลานกว้างของพื้นที่ก่อสร้าง
เป็นที่ดินว่างเปล่าแล้วแถวนั้นมีหมู่บ้านเห็นไหมฮะ
นี่ฮะคือพายุอยู่ตรงนี้ห้านาทีแล้วก็พัดไปนะครับ
แต่ทำให้พื้นที่แถวนั้นบางบ้านหลังคาปลิว
นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะบางบ้านนี่กระจกแตก
บ้านก็มีสิ่งที่ลอยมากับพายุเนี่ยมันปลิวเข้ามา
คลิปนี้เขาถ่ายไว้ได้ไกลไม่มีเสียงแต่โอ้โหเห็นชัดมากเห็นไหมฮะ
น่ากลัวจริงนะครับ นี่สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ
แถวพระประแดงสมุทรปราการฮะ ค่ะ
ในบ้านนี่ครับใช่ค่ะเขาก็ตกใจกันนะคะ
ลุ้นให้พัดไปทางอื่นมาทางบ้านเราเลยนะคะ
ก็ไปหลบกันใต้โต๊ะด้วย